ต้องมีกระบวนการการรักษาแต่ตอนนี้มีข้อความแชร์กันว่าอยากจะรับบริจาคเพื่อระดมเงินไปรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์เรื่องนี้จริงหรือเปล่า
มาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
เตือนเลยนะครับคุณผู้ชมสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระบรมราชูปถัมภ์
องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปางได้ชี้แจงและทำความเข้าใจต่อสังคมว่ากรณีที่มีการแชร์ข้อความเชิญชวน
กันเพื่อขอรับบริจาคเงินค่าใช้จ่ายสำหรับการดูแลรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์
ทางสถาบันยืนยันว่าไม่ได้มีการเปิดรับบริจาคแต่อย่างใดครับหากมีใครหรือหน่วยงานใดมีการขอรับบริจาคเงิน
เพื่อช่วยเหลือรักษาพลายศักดิ์สุรินทร์ไม่เกี่ยวข้องกับทางสถาบันทั้งสิ้น
ดังนั้นคุณผู้ชมถ้าไปเจอเขาแชร์ในโซเชียลอย่าเชื่ออย่าแชร์และอย่าโอนนะครับ
และเรื่องนี้ก็ต้องเตือนเหมือนกันครับธนาคารอาคารสงเคราะห์เตือนว่าตอนนี้มีมิจฉาชีพ
แล้วแอบอ้างเป็นทอศนำเสนอผลิตภัณฑ์สินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำ
รวมทั้งให้ยื่นกู้สินเชื่อผ่านออนไลน์ทางธนาคารยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพจนั้นเลยครับ
ตอนนี้ทางธนาคารกำลังรวบรวมหลักฐานดำเนินคดีกับกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างไปตั้งเพจปลอมแล้วนะครับ
หากจะกู้เงินหรือว่าขอสินเชื่อติดต่อธนาคารโดยตรงจะดีที่สุดครับ
และเรื่องนี้เป็นข่าวดีครับกรมศิลปากรได้ยกห้าสถานที่ของการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย
ในเขตกรุงเทพเป็นโบราณสถานเพื่ออนุรักษ์และให้ร่วมเรียนรู้ประวัติศาสตร์ทางรางของไทย
เป็นพื้นที่จัดกิจกรรมสำคัญครับ ห้า แห่งประกอบด้วยสถานีรถไฟกรุงเทพหัวลำโพงสถา
สถานีรถไฟหลักของไทยที่เก่าแก่ที่สุดสร้างมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
แล้วก็ใช้ต่อเนื่องมาจนปัจจุบันครับ มีสถานีรถไฟจิตรลดา
เป็นสถานีที่สร้างขึ้นสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์
เสด็จพระราชดำเนินทางรถไฟ มีสะพานพระรามหก สะพานรถไฟข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรก
มีตึกแดงครับก็คือตึกพัสดุยศเสและโรงงานมักกะสัน
ซึ่งเป็นโรงซ่อมรถไฟใหญ่ที่สุดในอาเซียนครับ